คุณผู้ชมฮะนี่เหตุการณ์ที่พ่อค้าแม่ค้าในตลาดบ้านบ่อน้ำจังหวัดอุดรธา
นี่เขาหวาดภาวะฮะเพราะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคุณนะ
แต่พ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้โหมาแบบนี้บ่อยครั้ง
กลัวตำรวจช่วยมาควบคุมตัวไปหน่อย
ตอนถูกควบคุมตัวนะเขาก็ค่อนข้างจะไอ้นี่นะคุณนะสงบเสงี่ยมเหมือนกันนะครับ
ทีนี้แหละฮะคือตำรวจเข้าระงับเหตุควบคุมตัวชายคุ้มครั่ง
ซึ่งมีรอยสักทั่วร่างกายแล้วก็ไม่สวมเสื้อนะครับ
ได้ที่บริเวณหน้าตลาดบ้านบ่อน้ำริมถนนหนองสำโรงมิตรภาพ
เบื้องต้นทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็คือนายขจรคนรัฐอายุ สามสิบสาม ปี
เป็นคนในพื้นที่นี่แหละครับซึ่งมักจะมีพฤติกรรมนะคุณ
คือถือมีดเดินไปเดินมานะฮะมีดปลายแหลมยาวหนึ่งฟุต
เดินไปเดินมาทำอะไรบ้างขู่ขอเงินจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
หากใครไม่ให้นะเขาจะแสดงอาการไม่พอใจ
คุ้มคลั่งพูดเสียงดังขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ
ซึ่งไม่เคยก่อเหตุแทงใครนะแต่พ่อค้าแม่ค้า
ชาวบ้านก็กลัวฮะกลัวว่าสุดท้าย
เดี๋ยวมีวันหนึ่งที่เขาคลั่งหนักจะแทงคนตายเขาให้นะครับ
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวของนายขจรได้สำเร็จ

ตำรวจเล่าให้ฟังบอกว่านายขจรสูดดมสารระเหย

และทีนี้ตัวเขาเองนะแต่ก่อนเคยได้ดิบได้ดีเหมือนกันนะ

แต่ทีนี้เมื่อกลับมาบ้านเกิดก็แต่งงานมีครอบครัวมีลูกหนึ่งคน

เพราะเมียทนพฤติกรรมทั้งการเสพกาวเสพอะไรไม่ไหวนะครับ
ก่อนหน้านี้ตำรวจเคยจับกลุ่มนายขจรมาแล้วห้าครั้งนะ
แม่ของนายขจรเคยพาไปบำบัดรักษาแต่อาการดีขึ้น
แล้วก็หวนมาเสพยาบ้ามาดมกาวมาอารวาสอีก
ทำให้แม่ถอดใจไม่พาไปรักษาแล้วนะครับ

บอกว่านายขจรมาเดินในตลาดทุกเช้าเลย

ถือมีดแล้วก็ถือกระป๋องกาวดมไปดมมาแบบนี้นะครับ

กลัวเหตุการณ์ในอนาคตเอาแน่เอานอนไม่ได้ใช่ไหม

พาไปบำบัดรักษากันหน่อยนะครับ